เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์นี้มาเรียนดูเรื่องราวของเมนูพาสต้าดีปลาหมึกผัดขี้เมา
ที่ขายดีที่สุดในพัทยา ปิดท้ายกันที่ร้านเม้งกี่ กับตำนานบะหมี่เป็ดย่าง สามสิบสาม ปี
การันตีความอร่อยระดับโรงแรมห้าดาวในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
เสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้เที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีจ้า